ประเทศถ้าช่วงนี้ใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศแนะนำไปไต้หวันก็ได้

ทางด้านของผู้ประกอบการการท่องเที่ยวก็คาดว่าจะทำให้คนไทยไปเที่ยวไต้หวันเพิ่มด้วยครับ
โดยก่อนหน้านี้ไต้หวันได้ยกเลิกวีซ่าเข้าประเทศแก่นักท่องเที่ยวไทยกรณีเดินทางผ่านบริษัททัวร์ ห้า คนขึ้นไป
ส่งผลให้คนไทยไปเที่ยวไต้หวันเพิ่มมากขึ้นไต้หวันจึงพิจารณายกเลิกเป็นการทั่วไปนะครับ
โดยสถานที่ท่องเที่ยวของไต้หวันมีความหลากหลายทั้งธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรม และก็ย่านการค้า
ที่สำคัญนะครับ ใช้เวลาเดินทางไม่นานประมาณ สาม ชั่วโมงก็เดินทางถึงแล้ว
สำหรับ หก เดือนแรกของปีนี้ครับมีคนไทยเดินทางไปไต้หวันเพิ่มขึ้นร้อยละสี่สิบ จากปีที่ผ่านมามีคนไทยไปไต้หวัน หนึ่งแสนสามหมื่น คนครับ
และหลังจากออกมาตรการนี้คาดว่าจะทำให้คนไทยไปเที่ยวไต้หวันเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัว
ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาท่องเที่ยวประมาณ สี่ วัน และค่าใช้จ่ายเฉลี่ยประมาณคนละ ห้าพัน บาทต่อวันครับ